ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบชาวบ้านเขาออกมาทวงถามความรับผิดชอบจากเทศบาล
นะฮะรถน้ำเนี่ยถลายแล้วก็ไปชนกับร้านขายของเขา
สี่ร้านรวดเสียหายกันไปพอไปถามบอกว่ารอก่อนรอก่อน
รอมาเป็นเดือนแล้วอะทำมาหากินก็ไม่ได้
ไอ้เงินที่จะชดเชยให้เขาก็ยังไม่จ่าย แล้วทำไมเทศบาลถึงนิ่งนอนใจแบบนี้ ค่ะ
ชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะเห็นชัดเจนนะภาพวงจรปิด
รถน้ำของเทศบาลทะลุเข้าไปเลยครับนี่ฮะ เดชะบุญไม่โดนคนนะ นะครับ
ผู้ประกอบการเขาก็เลยฝากร้องเรียนมายังทีมข่าว
เขาได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์รถบรรทุกน้ำของเทศบาลเมืองศรีมราชา
จังหวัดชนบุรี ไหลพุ่งไปชนร้านค้าของเขาจำนวนสี่ร้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่สองร้อยทับยี่สิบสองแล้วมันอยู่ข้างสำนักงานเทศบาลเมืองศรีมราชาเลย
แต่เทศบาลปัดความรับผิดชอบไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
แล้วดูสิโอ้ยข้าวของพังแบบนี้ค่ะนะฮะ
ผู้ประกอบการเขาก็เดินทางไปถามก็บอกแต่ว่าเอารอก่อนรอก่อน
อันนี้รอมาเป็นเดือนแล้วอะครับยังไร้วี่แววจะชดเชยให้แต่อย่างใดเลยนะครับ
เรียมแก้วดวงครับเป็นเจ้าของร้านปลาหมึกย่างบอกว่า
ปกติแล้วนะร้านเนี่ยลักษณะจะเป็นรถเข็นขนาดใหญ่
ลงทุนไปซื้อมาตอนนั้นตอนเริ่มต้นลงทุนเป็นแสนครับ
นะจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์รถบรรทุกน้ำของเทศบาลไหลไปชน
ร้านก็พัง เทศบาลยืนยันจะรับผิดชอบทั้งหมดเลย
เดี๋ยวจ่ายให้ค่าเสียหายเนี่ย นั่นสิครับ เมื่อไหร่อะ
พอไปถามก็บอกว่ารอก่อนรอก่อน นะฮะร้านเสียหายทั้งหมด ครับ
จริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้แจ้งความนะเพราะว่า
คิดว่าเดี๋ยวเทศบาลจะรับผิดชอบไงแต่พอถึงปัจจุบันนี้
เงียบหมดเลยเทศบาลบ่ายเบียงปัดความรับผิดชอบ
อันนี้แม่ค้าพูดนะฮะผมไม่ได้พูด นางเลียมพูดนะฮะ อ่า
สำหรับร้านเนี่ยเขาบอกว่าเรียกร้องไปเจ็ดหมื่น
แต่ก็ยังไม่มีคำตอบยังไร้วิแววในการที่จะมาจ่ายเงิน
ชดเชยให้เขานะฮะอีกหนึ่งคนเป็นเจ้าของร้านหมูทอด
ชื่อว่านางธุรดาศรีสุวรรณก็บอกว่า ร้านเขาก็เสียหาย
เรียกร้องไปสี่หมื่นผ่านมาเดือนกว่าไม่มีการดำเนินการใด
ร้านค้าต้องหาเงินมาซ่อมเองเทศบาลไม่ช่วยอะไรเลย
บอกแต่เพียงว่ารอก่อนรอก่อนเหมือนกัน
พวกตนมีอาชีพค้าขายมารอไม่ได้รอวันนี้พรุ่งนี้ก็อดตายครับ
รอยังไงครับ แม่ค้าพวกนี้ฮะ เงินต่อเงินทุนต่อทุนวันต่อวัน อ่า

มันวันต่อวันแหละครับนะฮะแล้วพอผู้ประกอบการจะขึ้นไปเทศบาลไปถาม
นะฮะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเขาบอกว่าสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไง
ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาหน่อย
ส่งเรื่องผ่านไปยังผู้บริหารเทศบาลเมืองศรีราชาให้ด้วย
ดำเนินการแก้ไขแล้วจ่ายเงินให้เขาก็หน่อยอย่างน้อยมาคุยกันอย่าไล่เขาเลย
เพราะเขาเสียหายจากการที่รถของเทศบาลไปชนเขาเองนะครับ
อันนี้ก็ฝากเสียงดังที่เราพูดหวังว่าจะไปถึงเทศบาลเมืองศรีราชา

ก็คือเข้าใจได้แหละกระบวนการเยียวยาตามกฎของทางราชการมันมีขั้นตอนในการพิจารณา
แต่ว่าทำเร็วหน่อยอย่างที่บอกพี่พวกนี้เขาเงินต่อเงินวันต่อวัน

บางทีเรื่องของปากท้องมันรอไม่ได้ไง นะ ครับ